มาต่อกันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างนะคะ
ถ่ายทอดสดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม

แกรมการแข่งขันออกมาจนถึงวันนั้นแล้วก็คือ
แข่งขันจบนัดที่สิบของฤดูกาลค่ะ
นะคะประกาศโปรแกรมการแข่งขันหลังรีสตาร์ทในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน
หรือว่าเกมที่ห้าของฤดูการออกมานะคะ
ตามที่สัญญาได้ดำเนินการจ่ายเงินให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลมาก่อนหน้านี้จำนวน สี่ร้อย ล้านบาท
ส่วนโปรแกรมที่เหลือก็จะประกาศออกมาในภายหลังค่ะ
ซึ่งแม้ว่าจะไม่มีโปรแกรมในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
แต่ก็จะเว้นไว้ให้เพื่อให้เฮดโค้ชทีมชาติไทยอย่างอากิระนิชิโนะสามารถเรียกผู้เล่นมาฝึกซ้อมเพื่อเตรียมทีมด้วยค่ะ
ไปดูโปรแกรมไทยลีกนัดรีสตาร์ทเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนคู่ที่น่าสนใจนะคะ
ก็มีคู่ ห้าโมงสี่สิบห้า นาทีราชบุรีเจอกับแบงคอกยูไนเต็ด
ส่วน หกโมงค่ะ แชมป์เก่าเชียงรายยูไนเต็ดจะเจอกับประจวบ เอฟ ซี ค่ะ
ไปดูเกมวันอาทิตย์กันบ้างนะคะ สิบสาม กันยายนคู่ที่น่าสนใจคู่ หก โมงค่ะ การท่าเรือเจอกับโปลิศเทโร เอฟ ซี
ขณะที่ฟุตซอลไทยลีกวันนี้เป็นเกมนัดที่สี่มีแข่งขันกันสี่คู่ด้วยกันนะคะ
ก็จะเตะกันที่สนามกลางบางกอกอารีนาค่ะคู่ที่น่าสนใจนะคะคู่ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ